คุณผู้ชมเขานำเสนอพิธีกรรมโบราณอย่างพิธีเส้นโลง
ฟังชื่อก็น่ากลัวแล้วทำกันทำไมยังไงไปดูหน่อย
โพสต์ขั้นตอนนี้ที่เขาเรียกว่าการเส้นโลงค่ะ
เป็นพิธีกรรมโบราณหาดูยากเหมือนกันนะ
เพราะสับปะเรอจะไม่ค่อยทำให้ญาติของผู้ล่วงลับเห็นกันได้บ่อยค่ะ
ซึ่งแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ก็จะมีพิธีกรรมการเส้นลงต่างกันไป
อย่างที่เห็นในคลิปนี้ก็คือเป็นของจังหวัดสุรินทร์
คนสุรินทร์เขาถ่ายมาเขาอัพมาให้เราดูกันนะคะ
วิธีการคือสับปะเหลอจะนำของเส้นไหว้เอามาใส่ไว้ในโรงศพนี่แหละค่ะ
จากนั้นก็จะสวดเชิญดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับให้เข้ามาในโลง
เพราะถือกันว่าโลงเนี่ยเป็นบ้านหลังใหม่ของเขา
แล้วจากนั้นนะคะก็จะใช้มีดสับที่ขอบโลงค่ะ
แล้วก็จะนำพืชที่มีหนามเนี่ยมาวนรอบวนรอบ
เหมือนว่าเป็นการตัดห่วงจากสถานที่ตายเก่า
ดวงวิญญาณมาอยู่ในโรงที่เป็นบ้านหลังใหม่

มันมีขั้นตอนมีความเชื่อแบบนั้น
ก็เชื่อกันว่าพอทำพิธีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ร่างของผู้ตายวิญญาณของผู้ตายก็จะได้จากโลกนี้ไปอย่างหมดห่วง

เพราะก็เชื่อว่าไม่ค่อยจะได้เห็น
อย่างที่บอกสับปะเหลอเขาไม่ทำให้ญาติดูนะ
แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องของวิถีชีวิตความเชื่อทำสืบต่อกันมา